สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศฟ้าปิดมองไม่เห็นแดด
ฝนที่ตกลงมาหนักในช่วงนี้กำลังจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ
โรคพืชและภัยพิบัติทางธรรมชาติ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานในระยะนี้นะคะ ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
มีฝนตกหนักกระจายนะคะต้องระวังโรคเน่าในผักน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเอาไว้ด้วยค่ะ
ในขณะภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะฝนตกไม่ขาดซ้าย
เกษตรกรต้องระวังโรคดอกเน่าในดาวเรือง
เปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมรอการระบายค่ะ
ส่วนพื้นที่ริมทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะที่ภาคใต้มีฝนตกตลอดช่วงพื้นที่ริมทะเลเนี่ย
จุดที่มีฝนตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาคลื่นลมแรงมากเป็นพิเศษนะคุณผู้ชม
คลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตร เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
พี่น้องเกษตรกรระวังโรคราในยางพาราค่ะ
คุณผู้ชมคะในขณะที่ประเทศไทยของเราฝนตกหนักแบบนี้
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศบราซิลค่ะ
ประเทศนี้นะคะขึ้นชื่อว่าอากาศร้อนใช่ไหมคะ
แต่ว่าล่าสุดสภาพอากาศแปรปรวนค่ะ
มีหิมะตกลงมาอย่างไม่ขาดซ้ายแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดที่ทางตอนใต้ของประเทศบาซิลนะคะ
ซึ่งประชาชนก็ไม่ได้เกรงกลัวไม่ได้กังวล
แต่อย่างใดนะคะออกมาเล่นหิมะมีการปั้นสโนแมนกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ